เพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีมามีอีกเพลงหนึ่งฮะ
เพลงนี้เขาดังมาก่อนแล้วแล้วดังมานานแล้วฮะ
และเป็นเพลงที่อยู่ในทุกอนูของเด็กรุ่นใหม่
เด็กรุ่นใหม่ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้เพราะว่าเด็กทุกคนฟัง
ฟังแล้วอารมณ์มันคล้ายเพลงชาติ
เป็นเพลงชาติของการชุมนุม แบบนี้ เลยฮะแล้วดังขนาดไหนเหมือน ปลุกใจ
ประเทศกูมีครบรอบสามปีวันนี้พอดิบพอดีย้อนไฟอีกทีฮะ
ไล่คราวนู้นเนี่ยเขาก็ยังอยู่ต่อไปได้
อย่างลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังคงต้องทำหน้าที่
นายกรัฐมนตรีต่อไปหวั่นไหวไหมกับเพลงนี้

ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปครับ
แล้วใกล้นี้หนึ่งพฤศจิกายน
จะเปิดประเทศแล้วนะ สี่สิบหก ชาติจากเดิม
สิบชาติตอนนี้ก็เป็นสี่สิบหกชาติแล้ว
ที่มีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ไม่มีโควิดติดมาด้วยนะครับ
สามารถเข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีการกักตัว
แล้วมีการประกาศเลิกเคอร์ฟิลล์ไปก่อนหน้านี้แล้ว

จะมีผลในสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เที่ยงคืนของสามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะ
เดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปสำหรับลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชา

ตัวเลขของการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของเมื่อวานนะฮะ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ฉีดไป สามแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสิบ โดสฮะเข็ม หนึ่ง สอง สาม และ สี่
ส่วนภาพรวมประเทศไทย เจ็ดสิบ แล้ว เจ็ดสิบล้านเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเอ็ด โดสครับ
ส่วนตัวเลขโควิดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ติดต่ำหมื่นตายต่ำร้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ติดเนี่ย เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายตาย เจ็ดสิบสี่ คนนะครับ
นี่คือสถานการณ์โควิดล่าสุดครับ